สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงมีรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานหลายพื้นที่มีฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน
ณขณะนี้บางจุดยังไม่หยุดเลยนะครับแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติต่าง
ในขณะที่จุดอื่นทั่วไทยก็บอกว่าตอนนี้ฝนเริ่มลดลงแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
มาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
ก็คือการก่อตัวของหย่อมฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งก่อตัวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในระยะนี้บริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนตกชุก
โดยถ้าหากดูจากภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่ามีการเรียงตัวของกลุ่มก้อนเมฆเป็นแนวยาว
พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสาน
ไล่ยาวผ่านสปลาวแล้วก็เวียดนามครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างครับในพื้นที่ภาคตะวันออก
พื้นที่ภาคใต้ยังมีอยู่บางจุดที่ในระยะนี้ยังมีฝนตกอยู่นะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดส่วนทะเลอันดามัน
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งระนองพังงาภูเก็ตจุดดังกล่าวก็มีฝนตกอยู่ในระยะนี้
นี่คือภาพรวมสถานการณ์กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในเมืองของเรานะครับ
คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ที่มีสีเหลืองปรากฏนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า
จะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ลอยต่อ
ระหว่างพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

ส่วนท้องทะเลนั้นใครที่จะเดินเรือ
ต้องระมัดระวังคลื่นที่แรงต่อไปอีกหนึ่งวัน
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
หลังจากวันศุกร์เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นก็จะอ่อนกำลังลง
และคาดการณ์ว่าจะทำให้ฝนทั่วไทยนั้นลดลงในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทย
และจะลดต่อไปแบบนี้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคม
ปัจจัยหลักที่ทำให้ฝนลดลงและอาจนำไปสู่ภาวะฝนทิ้งช่วง
ก็คือร่องฝนที่ตอนนี้พาดผ่านบริเวณทางตอนบนนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจะเลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝน
ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก่อนที่จะกลับมาทวีกำลังเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
หลังวันที่หกกรกฎาคมนะครับ
แต่กับโลกของเราใบนี้นะครับมีหนึ่งปรากฏการณ์หลายคนจับตามองทีเดียว
หลายคนสงสัยว่าฝนที่ตกลงมาในระยะนี้
เป็นผลเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงมาจากปรากฏการณ์

ปรากฏการณ์ลานิยานี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่กระแสลมสินค้าตะวันออกมีกำลังแรงขึ้น
หอบเอากลุ่มน้ำที่มีอุณหภูมิสูงไปอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก
น้ำที่อุ่นแบบนี้จึงระเหยได้มากยิ่งขึ้น

กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็ตกลงมาได้เยอะ

ก็คือแถวบริเวณประเทศอินโดนีเซีย

ช่วงเดือนตุลาคมก็จะเป็นช่วงฤดูฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าในช่วงฝนครึ่งหลัง
ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้จะตกเยอะตกหนักเป็นพิเศษ
อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ
ยังไงใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องเฝ้าติดตามสภาพอากาศ
รวมไปถึงข่าวสารการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ